คุณผู้ชมคะข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้นะคะ
การเมืองร้อนแรงเราก็ร้อนรนอยากจะอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ไปกันที่บรรยากาศที่กกตเลยนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่พรรคการเมืองต่าง
จะต้องไปยื่นเรื่องของบัญชีรายชื่อของพรรคนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจะยื่นอะไรยังไงสรุปแล้วว่าเป็นใครกันบ้างนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศก่อนเลยค่ะที่กกตถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยนะคะขอภาพเลยนะคะ
เซอร์ไพรส์จริงนะคะเพราะว่ารายชื่อที่พรรคไทยรักษาชาติเสนอเป็นบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว
ของพักก็คือ อย่างที่หลายคนเนี่ยติดตามข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะ
บางคนก็บอกว่าเป็นข่าวลือบางคนก็บอกว่าเป็นข่าวจริง
สุดท้ายแล้วคือข่าวจริงนะคะเพราะว่าพรรคทสชเนี่ยถือเลิกงามยามดีค่ะ
วันที่แปดวันสุดท้ายที่ต้องมีการให้ยื่นนะคะเก้านาฬิกาสิบนาที
ไปเสนอชื่อก็คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีนะคะ
เสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวของพักค่ะ
ร้อยโทปรีชาพลหัวหน้าพักทสชเนี่ยนะคะก็บอกว่า
คณะกรรมการบริหารพักเนี่ยก็มีการพูดคุยกันแล้วล่ะ
ที่สุดแล้วเห็นพ้องต้องกันบอกว่าทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐเป็นผู้ที่มีความรู้
เป็นผู้ที่มีความสามารถ เป็นผู้ที่มีความเหมาะสมที่สุด
จากนั้นก็เลยตัดสินใจนะคะได้ไปทูลเชิญซึ่งทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐ
มีพระเมตตาตอบรับแล้วก็ยินยอมให้พักไทยรักษาชาติเสนอชื่อ
เพื่อให้สภาพผู้แทนราษฎรเห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรคไทยรักษาชาติ
พร้อมกับย้ำด้วยนะคะว่าการเสนอชื่อดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ทำให้พรรคไทยรักษาชาติ
ได้เปรียบในการเลือกตั้งเพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับ ปลายปากกาที่ประชาชน
จะไปกาในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ก็คือทุกอย่างขึ้นอยู่กับประชาชนนั่นเองค่ะ โดยระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับทางกรรมการบริหารได้มีการประชุมกันแล้วก็มีการเสนอชื่อนะครับจากสมาชิกพรรคไทยรักษาชาตินะครับถึงบุคคลซึ่งมีความเหมาะสมนะครับเข้าสู่การพิจารณาของ กรรมการบริหารพรรคนะครับแล้วก็กรรมการบริหารพรรคเองก็เห็นพ้องต้องกันว่า
อุบลรัฐเนี่ยซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความสามารถนะครับเป็นชื่อที่มีความเหมาะสมที่สุดนะครับเห็นพ้องต้องกันนะครับ
ก็เลยมีมติให้ความเห็นชอบนะครับซึ่งหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการติดต่อและประสานนะครับ
ท่านเองก็มีพระเมตตานะครับได้ตอบรับแล้วก็ยินยอมให้ พวกเรานะครับไทยรักษาชาติได้เสนอชื่อท่าน
เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี
เนี่ยนะคะ หัวหน้าพรรคทสชก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมาจากการตรึกตรองของพรรคแล้ว
มาจากการร่วมกันตัดสินใจของพักนะคะก่อนที่จะไปทูลเชิญกระหม่อมหญิงเนี่ยนะคะ
เดิมทีเดียวเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่นี่ก่อนนะ
ที่สุดแล้วถือเลิกงามยามดีค่ะเก้านาฬิกาสิบห้านาที
มีการแถลงการออกมาเป็นสารจากนายกรัฐมนตรีนะคะ
คือก็พยายามที่จะบอกเหตุผลนะคะว่าที่สุดแล้วเนี่ยตนเองเนี่ย
ตอบรับคำเชิญของพักพลังประชารัฐด้วยเหตุผลอะไรบ้าง
เป็นสารออกมาเลยนะคะคือพยายามที่จะสรุปให้คุณผู้ชมได้ยินแบบนี้นะ
ได้ฟังแบบนี้ว่านายกบอกว่าที่ตอบรับ
ก็เพราะว่า คอสชเข้ามาบริหารประเทศก็สี่ปีกว่าแล้วนะ
ตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วนะอยากจะเดินหน้าอยากจะสารต่อ
ซึ่งไปดูนโยบายของพักพลังประชารัฐแล้ว
ก็ตรงกับที่คสชต้องการที่จะให้เป็นไปในอนาคต
คำว่าสารต่อนี่มันสำคัญนะ
คุณผู้ชมค่ะนายกรัฐมนตรีบอกว่าครั้งนี้เนี่ย
ไตรตรองทบทวนอย่างรอบครอบแล้วต่อการตัดสินใจการเล่นการเมืองเต็มตัว
ต่อไปนี้เราเรียกบิ๊กตู่ลุงตู่ว่า เป็นนักการเมืองได้เต็มตัวเต็มปากเต็มคำแล้ว นะคะ ว่า อ่า ค่ะ
นายกรัฐมนตรีลุงตู่บอกว่ายืนยันว่าไม่มุ่งหวังจะสืบทอดอำนาจ
เพียงแต่มุ่งหวังถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนโดยรวมเป็นสำคัญอย่างแท้จริง
โดยจะเร่งบริหารและพัฒนาประเทศให้มีความรุ่งเรืองต่อไป
ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนั่นเอง
เคยทำมาอย่างไรอยากจะสานต่อต่อไปนี่คืองานนะคะที่นายกรัฐมนตรีบอกไปนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่สำนักงานกรกตค่ะ
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐพร้อมแก่นำพรรคเดินทางไป
เพื่อที่จะยื่นเอกสารนะคะสำหรับการเสนอรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐในบัญชี
สรุปแล้วเสนอคนเดียวคือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
และไม่ขอออกความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคไทยรักษาชาติ
ตอบเพียงว่าทุกพักมีสิทธิ์ที่จะเสนอรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ
นอกจากนี้นายอุตมะยังยอมรับนะคะบอกว่าก็ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเพิ่มเติมกับพลเอกประยุทธ์นะคะฟังแต่แถลงการที่คุณรสรินเนี่ยพูดไป
ซึ่งหลังจากนี้จะมีการพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์เป็นการปรึกษาค่ะว่าสามารถทำอะไรที่เกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งได้บ้างในขณะที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้มันไม่เป็นความผิดนี่นะคะ
และจะทำจดหมายมาถามกกต.ต่อไปเพื่อความชัดเจนและรายการศาสตร์พระราชาเนี่ยจะทำอย่างไรต่อไปจะมีไหมเนื้อหาจะเปลี่ยนไหมเวลาจะเปลี่ยนไหมรวมทั้งการประชุมครม.สัญจรจะยังมีต่อไปได้หรือเปล่าคนจะ มองว่ามันเป็นการลงพื้นที่แอบแฝง ไปหาเสียงอะไรประมาณนี้ หรือเปล่า ค่ะ อืมเออผลประโยชน์แอบแฝงหรือเปล่า
นะคะบอกว่าจะทำให้ประเทศก้าวข้าม
เรามีความมั่นใจนะครับคือไม่ว่าคือ จะกี่แผนก็ตามนะครับ
พรรคพลังประชารัฐเดินหน้าเสมอนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะดำเนินการจัดการกันได้นะครับ
ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนะครับ เรามั่นใจในตัวพลเอกประยุทธ์
เรามั่นใจว่าเราเชื่อนะครับเราเชื่อว่าประชาชนคนไทยนั้น ก็น่าจะ ให้การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะครับ
ความเห็นแตกต่างกันได้ แต่เราเชื่อว่าท่านเป็นคนที่มีความเหมาะสมในสถานการณ์นี้
ในเวลานี้ที่ประเทศชาติต้องการผู้นำ ให้ประเทศเนี่ย ก้าวข้ามจุดสำคัญนี้จุดเปลี่ยนแปลงหักเหครั้งนี้ ไปให้ได้
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ช่วงเช้าเนี่ยพรรคไทยรักษาชาติเปิดตัวแล้วนะคะว่าเขาจะเสนอชื่อใครเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างที่เราทราบกันดี
มาเลยค่ะท่านนี้ตามนัดนะคะคุณไพบูลย์นิติตะวันหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปที่ชูเอาพระเจ้าแนวทางของพระพุทธเจ้าเนี่ย
ที่จะหาเสียงเรื่องของนโยบายของพรรคเนี่ยนะคะช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณไพบูลย์เนี่ยเดินทางไปที่กกตนะคะ
ไปยื่นหนังสือต่อประธานกกตบอกว่ากกตเนี่ยต้องพิจารณานะต้องวินิจฉัยนะว่าการกระทำของพรรคไทยรักษาชาติ
แบบนี้เนี่ยมันผิดหรือเปล่าเพราะเป็นการกระทำที่ถือว่ามันผิดต่อกฎระเบียบของกกต.
คือคุณไพบูลย์ให้เหตุผลบอกว่าแม้ว่าทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์จะลาออกจากฐานันดรศักดิ์ไปแล้วเมื่อปี สองพันห้า
แต่พระองค์เป็นเจ้าฟ้าชั้นทูลกระหม่อม
เป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ดังนั้นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐจึงเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันพระมหากษัตริย์
ประเพณีการปกครองของประเทศไทย
ไทยรักษาชาติย่อมต้องนำนามย่อมต้องนำพระนามของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์
ไปใช้ประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งของพัก
อันเป็นการเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง
ตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ว่าด้วยการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียง
คือพูดง่ายๆ สรุปใจความคือให้กกตเนี่ย ถอนรายชื่อทูลกระหม่อมหญิงออกซะ สิ่งที่ไพบูลย์ต้องการ ค่ะ
สิ่งที่คุณภัยบูลต้องการคือสิ่งนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเลขาธิการกรกตนะคะก็มีการแถลงการออกมาเลยนะคะ
บอกว่าคือพักการเมือง จะถอนชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ได้
ถ้าเกิดว่าหนึ่งไม่ได้เสียชีวิตสองไม่ขาดคุณสมบัติ
ชัดเจนนะคะว่าชื่อของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐเนี่ย
ก็ยังเป็นรายชื่อของ พรรค ไทยรักษาชาติลำดับเดียว

ใช่ค่ะส่วนช่วงเวลาสิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีค่ะ
ได้ส่งโพสต์ไอจีนะคะขออนุญาตอ่านตามเลยนะคะ
ขอขอบคุณสำหรับความรักและทุกกำลังใจความสนับสนุนจากพวกเราคนไทยทุกคน
พระองค์รู้สึกทราบซึ้งที่สุดและอยากจะบอกว่าอยากเห็นคนไทยได้มีโอกาส
มีสิทธิ์ที่จะมีโอกาสและมีความสุขในประเทศ
โดยพระองค์มีการชี้แจงในข้อมูลในไอจีที่ลงไว้นะคะ
ช่วง สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมานี่เองนะคะ
บอกว่าได้ลาออกจากฐานันดรแห่งพระราชวงศ์และอยู่ในฐานะสามัญชนแล้ว
ขอใช้สิทธิ์และเสรีภาพอย่างสามัญชนภายใต้รัฐธรรมนูล
และยินยอมให้ภักดิ์ไทยรักษาชาติใช้ชื่อเพื่อเสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นเพียงการแสดงถึงสิทธิ์เสรีภาพและความไม่มีอภิษฎใด
หากแต่การกระทำครั้งนี้ได้กระทำด้วยความจริงใจความตั้งใจเสียสละ
ในการขอโอกาสนำประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ